คุณผู้ชมครับมีเหตุการณ์ต่อไปนี้ให้ดูกันนะฮะคุณแม่คนหนึ่งเขาเข้าไปขอเงินลูกชาย
แต่เขาขอบ่อยนะฮะพอลูกชายไม่ให้ก็ต้องขอขออภัยท่านพูดจริงประมาณว่า
ลูกนี่แหละคุณไม่ยอมให้เงินใช้อะไรแบบนี้
ต่อว่าลูก ถูกต้องครับนะฮะทวงเงินแล้วทำแบบนี้เป็นประจำ
พอลูกไม่ให้เอามีดจี้คอขู่จะฆ่าตัวตายคุณผู้ชม
แต่พอเอาเงินยื่นให้ปุ๊บทุกอย่างสงบและเป็นปกติ

ของของกูควรจะได้เอามาให้พวกมึงใช้ไอ้พวกอีเลวไอ้เลวมีปัญญา
พวกสันดานเลว
เนรคุณ กว่ามึงจะได้มาขนาดนี้
เนรคุณ เงินแต่งเมียมึงสองแสนอะ
วงเงินทุกอย่างที่อยากจะได้นะฮะจากลูกชาย
นี่มีมีดตำรวจก็ต้องใช้ไม้งามไประงับเหตุแบบนี้
ทวงเงินทวงทุกอย่างยังขาดอย่างเดียวทวงชีวิตคืน

อะเหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่บริเวณริมถนนครับ
หน้าอู่ซ่อมรถในพื้นที่หมู่สิบสี่บ้านสวนครวนตำบลอีสานอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ครับ
เย็นเมื่อวานนี้เองตำรวจต้องเข้าไปเจรจาเกลี้ยกล่อม
คุณแม่คนนี้อายุห้าสิบปีครับเธอคุ้มครั่ง
ถือท่อนเหล็กถือมีดทำครัวแกว่งไปแกว่งมา
ผู้ก่อเหตุเขาเป็นเมียของทหารเกษียณอายุราชการ
เธอก็ยืนตะโกนโวยวายทวงเงินลูกชายด่าลูกชาย
ทำไมต้องไปที่อู่นี้เพราะลูกชายเป็นเจ้าของอู่
ลูกชายไม่ให้เงินใช้เนรคุณเงินสินสอดทั้งหมดทั้งมวลที่ออกไปเนี่ย
สิบเก้าบาททองห้าบาทต่างนานาเนี่ยเอามาคืนกูให้หมด

จำได้ตัวเลขยิบเลยนะฮะแล้วก็บอกว่า
ตัวเองเป็นผู้ป่วยจิตเวทไม่กลัวใครหรอก
ถ้าใครทำร้ายนะฮะมีความผิดหมดอะไรแบบนี้นะ
เธอก็อ้างไปพูดไปเรื่อยแบบนี้
แล้วจู่ก็เอามีดทำครัวที่เอามาเนี่ยจี้คอตัวเองขู่จะฆ่าตัวตาย
ตำรวจก็เลยไม่สามารถเข้าไปชาร์จได้
ต้องใช้เวลากันนานมากครับในการเกลี้ยกล่อม

ลูกชายเอาเงินห้าพันบาทมาให้กับตำรวจ

เพราะรู้ว่าแม่ต้องทำแบบนี้เพราะแม่ต้องการเงิน

สุดท้ายนะเพื่อนผู้ก่อเหตุไปเกลี้ยกล่อมและเอาเงินยื่นให้
ผู้ก่อเหตุคือแม่คนนี้ยอมวางทุกอย่าง
วางทั้งมีดวางทั้งท่อนเหล็กแล้วก็เอาเงินไป

ทุกอย่างจบเลยครับจบเลย
เหตุการณ์แบบนี้ไปถามลูกชายหน่อย

ลูกชายก็บอกว่าที่ผ่านมาคุณนักข่าว
ผมไม่เคยเนรคุณคนเป็นพ่อเป็นแม่เลย
ผมให้เงินท่านใช้ตลอดเวลา
แต่แม่ใช้เงินฟุ่มเฟื่อยมาก
ถ้าเงินหมดมักจะเรียกร้องความสนใจแบบนี้อยู่เสมอ
ก่อนเกิดเหตุก็โวยวายจะเอาเงินแถมยังทำร้าย
เข้าของในอู่ด้วยจนพังเสียหายไป
ผมเป็นลูกเนี่ยผมโกรธแม่ได้ยังไง

แต่ก็เสียใจที่แม่เป็นแบบนี้ตลอดเลย

ป่วยบ้างไม่ป่วยบ้างครับกินยาอยู่อืม

แล้วแกเป็นอาการแบบนี้บ่อยไหม
เอาตรงนะจะเป็นท่อนที่
เงินไม่พอใช้นี่แหละครับก็จะเป็น
แต่ว่าใช้เงินนี้ใช้เกินตัว

ถ้าไม่ได้กระตันอยู่กับพ่อแม่ก็คงไม่ได้ถึงขนาดนี้

แต่แกก็มองผมแง่ที่ไม่ดี
ใช้ฟุ่มเฟือยก็จะมาเป็นลักษณะอย่างนี้บ่อย

คือเราไม่รู้ว่าคุณแม่เขามีอาการป่วยทางจิตจริงหรือเปล่าเนอะ

ถ้าท่านป่วยจิตก็ให้รักษาแล้วรับยาบำบัดดู
แต่ว่าเรื่องของในครอบครัวคุณแม่อาจจะใช้เงินเยอะจริง

สุดท้ายแล้วเหตุการณ์มันก็จบลง
โดยที่คุณแม่ได้เงินไปแล้วก็มีเพื่อนเนี่ยของผู้ก่อเหตุเองก็นำตัวผู้ก่อเหตุเนี่ยไปสงบสติอารมณ์แล้วก็ปล่อยกลับบ้านไปตำรวจก็ไม่ได้มีการดำเนินคดีอะไรไปนะแต่ก็ฝากถ้าเกิดว่าท่านป่วยจริงก็ไปรักษาซะแล้วก็กินยาจะได้หายนะ